มาเอาใจคนที่อายุสามสิบอัพกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม

ไม่ เอาใจคนที่อายุสามสิบ
เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพภาพนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นการรวมเอานักร้องนักแสดงสาวในยุค
เก้าสิบ คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ย

เราก็ยุคเราอะดิฉันเกิดทันดิฉันเกิดทัน
ดิฉันยอมรับความจริง ฉันอายุสิบแปด
มานี่มาดูเนี่ยเขารวมเฟรมกันเนี่ย
คือต้องบอกว่าแต่ละคนนี้อายุไม่น้อยนะจ๊ะ

กรบอกเลยว่าแต่ละคนที่มาร่วมในเฟรมนี้นะคะ
ดีกรีความฮอตเป็นนักร้องนักแสดง
ขวัญใจในยุคเก้าศูนย์กันเลย
และถึงแม้ว่าแต่ละคนจะอายุแตะหลักสีบ้าง

ใบหน้าแต่ละคนเนี่ยยังคงความสดใสอ่อนเยาว์
ราวกับสตาร์ฟวัยแรกรุ่นเอาไว้เลยนะคุณ
แล้วคือยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเรื่องของการศัลยกรรมเข้ามาไง ค่ะ

ชีไม่แต่งหน้าแล้วแม้แต่คิ้วชียังไม่เขียนอะ

ถ้าเกิดว่าจะดูว่าอายุมากหรือไม่มากเนี่ย

ผมเนี่ยไม่ใช่แค่ผมงอกนะ
แต่ถ้าผมหลุดร่วงหรือว่าผมน้อยผมบางเนี่ย

แล้วก็ดูที่ฟันถ้าเกิดว่าฟันไม่ขาวฟันแบบเหลืองเนี่ย

ที่ดิฉันผมเยอะมากจริง